My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เอี่ยมอ่องดูกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ อืมมันมันก็ใช่
แต่ว่าคืออันนี้เนี่ยนะมันมันดีมันใช้ง่ายมันดีมากเลยดูเห็นไหม ใช่ นี่ไงมันี ดี ทำไม รู้มันใช้ง่าย มันดแต่มันมีอะไรพิเศษอะฮะ มันก็ทิชชู่เปียกอะ ทิชชู่เปียก อ้าวแล้วยังไงคะมันดีมันเลิศยังไง ใช่ไง ใช่
แล้วมัน Amazing ตรงไหน ใครๆก็เอามาเช็ดโต๊ะเช็ดมือมาเออแล้วมาเช็ดตัวอภิษทำไม
ก็นอกจากจะเป็นผ้าที่แบบว่าเช็ดความสะอาดให้แบบว่าง่ายดายขนาดนี้นะคะ
ทิชชู่เปียกนะคุณผู้ชมเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นแค่ทิชชู่เปียก มันไม่ใช่แค่ขัดขัดถูๆเช็ดๆแล้วก็ทิ้ง
ไม่ใช่แค่ทิชชู่เปียกนะ หยุดหยุดหยุดหยุดหลายทิชชู่เปียกละมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยฮะ
งงไปหมดเลย ถ้ามันดียังไงพาไปศึกษาหน่อยค่ะ แม่บ้านติดเรท ในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงแม่บ้านติดเรท
และทั้งสองตัวที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมนะคะก็คือทิช ชู่เปียก ที่ ที่พี่กาวจะมารีวิวในวันนี้นะคะนั่นก็คือ เป็นธีมที่มีชื่อว่าสัมผัสสะอาดเพื่อทุกคนในครอบครัว ทิชชู่เปียก อะพูด หลายรอบแล้วทิชชู่เปียกเนี่ย ค่ะ
ฟังแล้วแบบแม่บ้านแม่บ้านไหม เออ อ้าวดี คือการเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยนะคะ มันต้องดูแลบ้านช่อง รู้จักรักษาความสะอาด
เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะพี่กาว คือการมีทิชชู่เปียกติดบ้านนะไว้คอยแบบว่าติดกระเป๋าไว้
เผื่อลูกแบบจะทานอะไรเลอะเทอะเช็ดมือเช็ดปาก คือสุขอนามัยอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ใช่
เลิศมาก มันเลิศตรงไหนบอกน้องหน่อยมันใครๆเขาก็มีกันไง
มันเริ่มตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่เป็นทิชชู่เปียกธรรมดาธรรมดาที่ผสมน้ำธรรมดาทั่วไป
แต่ยังมีส่วนผสมดีๆ ที่ทำให้ทิชชู่นี้นะคะ มีคุณสมบัติที่น่าหลงใหลและน่าแบบว่าดูดีมากขึ้นเลยจ
ขนาดนั้นเลยเหรอตัวแรกคือ ตัวแรกคือตัวนี้เลย
น้ำแร่ จริง นี่ไงเห็นไหม มีน้ำแร่อยู่ตรงหน้าซองและหลังซองของเขา
ตายตายตายเป็นน้ำแร่เลยอย่างนี้ เป็นน้ำแร่เดี๋ยวเขาเปิดดูก่อนนิดนึงนะราคา ยี่สิบ บาท
ยี่สิบกว่าบาทอะไม่เกินนี้
แต่ว่าที่สำคัญเลยนะจริงแล้วเนี่ยนะความแบบความเลิศของเขาเนี่ยต้องให้คนนี้เขารีวิว
ป้าพิม ป้าพิมคะดูสิว่า ยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ มันเลิศแค่ไหน เช็ดง่ายแค่ไหน แล้วดียังไง

สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์สบายดีกันหรือเปล่าคะวันนี้นะคะกลับมาพบกับป้าพิมพ์ในช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะ
โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องความสะอาดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสัมผัสสะอาดเพื่อทุกๆคนในครอบครัวค่ะ
ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องทิชชู่เปียกนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมีในตลาดกันมากมายนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึง สอง แบรนด์นะคะ คือแบรนด์แรกนะคะ
และที่สำคัญปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบกันนะคะ
ว่าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการทำความสะอาดนะคะได้ดีหรือเปล่า
รวมไปถึงว่าสามารถเช็ดเครื่องสำอางนิดๆหน่อยๆที่เลอะตามมือของเราอย่างเงี้ยได้ไหมนะคะ
แล้วก็ทดสอบนะคะ ความสามารถในการเอากลิ่นออกนะคะ
เพราะเราจะเอาน้ำปลาเนี่ยนะคะมาลองสเปรย์ลงบนผิวแล้วเช็ดด้วยตัวนี้ดูค่ะ
มีกลิ่นหอมดอกไม้นิดนะคะ

แล้วก็สำหรับขนาดของแผ่นนะคะ
ก็ต้องถือว่าใหญ่พอสมควรนะคะ
เรียกว่าน่าจะกำลังเหมาะมือเหมาะสำหรับการใช้ในแต่ละหนึ่งครั้งพอดีนะคะ

นุ่มละเอียดทีเดียวนะคะ ถือว่าไม่สากไม่ขูดผิวแน่นอนค่ะ

ด้วยการใช้เครื่องสำอางเนี่ยป้ายลงบนหลังมือนะคะ
เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ คือรองพื้นค่ะ
แล้วตามด้วยอายแชโดว์นะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวพิมจะใช้ทิชชู่เปียกของเราเนี่ยนะคะ
ได้หรือไม่ค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกนะคะคือเนื้อสัมผัสของตัวทิชชู่เขาเนี่ย
นุ่มละมุนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เช็ดลงบนหลังมือเนี่ย
ไม่ได้มีอาการขูดหรือเจ็บบนหลังมือเลยนะคะ
แค่เช็ดเบาๆนะคะลูบออกเพียงทีเดียว
หมดเลยนะคะ เกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ
หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะ
การเช็ดกลิ่นออกจากผิวบ้างนะคะ

เดี๋ยวพิมจะสเปรย์ลงบนผิวนะคะ

ดูสิว่าจะสามารถเอากลิ่นออกได้ไหมค่ะ

ถ้าเปรียบเทียบกับว่าปกติคุณผิวคุณจับสัมผัสโดนน้ำปลาเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าติดแน่นทนนานแล้วก็กลิ่นแรงมากๆ
อันนี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าเจือจางมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรก
เจ้าตัวทิชชู่เปียกยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ
เขามีกลิ่นหอมอ่อนของดอกไม้ด้วยนะคะ

นอกเหนือจากจะที่เอาความเปียกชื้นของน้ำปลาออกแล้วนะคะ
ยังเอากลิ่นที่ฉุนๆของน้ำปลาเนี่ยออกไปได้เยอะอีกด้วยค่ะ
ป้าพิม
ไม่ใช่น้ำแร่นะคะ น้ำปลา
กลิ่นมันแบบว่าคลักคลุ้งมากนะคุณน้อง
แบบว่าทีวีคุณผู้ชมหรือสตูนี้มันได้กลิ่นนี่คือแบบ
โอ๊ยป้าพิม แต่ว่า
ป้าพิมรีวิวแล้วมันเลิศมากๆเลยนะ เพราะว่ามันกลิ่นมันก็หายไปอะ

หน่อยๆอะไรไงเพราะมันก็น้ำปลา น้ำปลานะแต่ว่าคือมันไม่แพ้ไงมันมันเลิศมากๆเลย

ช่วงแรกผ่านไปก็เรารีวิวตัวนี้ถือว่าเลิศแล้วนะตัวนี้ก็ถือว่า
ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะที่รับรองเลยว่าเลิศไม่แพ้กันเลยค่ะต้องช่วงหน้าค่ะ